ถ้าเพื่อนเดือดร้อนเพื่อนเรียกตัว เหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่คุณไปทันที เพราะอะไรอะ ทันทีเลยค่ะ ติดเพื่อนมากเป็นคนแบบให้เพื่อนได้ทุกอย่างเลย มีเรื่องอะไรอะโทรมาขอให้บอก แล้วถ้าเป็นแฟนก็ลำบากเหมือนกันนะอย่างเงี้ยมันยังไงนะไปหาเพื่อนเลยเหรอ แต่ถ้ามีแฟนหายตัวจากเพื่อนเลยไหม ไม่ค่ะ
ชินค่ะ เหมือน มัน ใช่มัน เหมือนต้องเจอกันก็ก็แค่เจอแค่นั้นอ๋อ เคยชิน ก็เลยเบื่อไม่มีอะไรหวือหวา ไม่ได้มีอะไรไปต่ออย่างเงี้ย หรอ
แต่ไม่ได้แสดงความรักต่อกันวันๆหนึ่งแทบไม่ได้คุยอะไรกันเลย จริงเหรอ

บอกเลย เขาเองเป็นนักวางแผนนะ
เขาเลือกการพูดการเจรจาการโน้มน้าวนี่เขาดีมาก

และมีเส้นเสาอยู่เส้นหนึ่งเกิดจากเนินจันทร์
วิ่งมาชนเส้นเส้นเส้นวาสนา
คนที่วาสนาบ้านปลายชีวิตก็เขาเป็นคนเลือกคู่ครองด้วย
แต่คนเนี้ยคนเนี้ยนะเวลามีเรื่องมีราวโกรธนะ
หาบทกลหาดอกไม้สวยๆเสร็จ
หมายความว่าสมมติผมมีเรื่องกับเกม ครับ
กำลังจะเอาไม้ฟาดกันแล้ว ครับ
แต่ผมพูดแค่ว่า โอ้คุณมิ้น
เท่านั้นอะแกทิ้งไม้แล้วแบบว่า

เขาเองเป็นนักวางแผนและเขาเป็นคนฉลาดด้วย
ดูมือขวาแล้วก็ถือว่าถือว่ามือนี้ใช้ได้นะรักเดียวใจเดียว
เขาแต่งงานครั้งเดียวเลย คนนี้ สิบหก ครับ

ไปอยู่กับใครปุ๊บเขาเปลี่ยนตัวเป็นอย่างนี้ตามตามเขาได้
แต่เขาเองไม่สมหวังเรื่องความรัก
สัญญาณจะดีกับเขาคืออย่าเอาความรักเป็นตัวตั้ง

ครับ คุณเคยมีกิจกรรมกลั่นแกล้งกับแฟนไหมคะ

คำถามแบบนี้เอาเลยนะคุณอยากรู้เลยใช่ไหม

เลยจากชายคาออกไป
เริ่มที่คุณเทนค่ะ

เป็นห้องแต่งตัวหลังโรงหนังครับ

ผมเคยมีแฟนแล้วแฟนเป็นพนักงานโรงหนัง
แล้วคือสถานการณ์พาไปครับ

ไม่ไปตรงที่มันฉายหนังอะ

เกม คุณตอบได้ไหมครับคำถามคุณจียอน

เอาหนูหนูมีแล้วเหรอลูก มีแล้วในรถ
พี่ยอน พี่ยอนยี่สิบสอง ยี่สิบสอง

จริงๆเคยมีในรถเหมือนกันครับ อ่า

แต่ว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ครับ

ที่จอดรถในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยมันยังไงอะมอเตอร์ไซค์อะ
ถ้าสมมุติว่าเพลงอะไรก็ไม่รู้

จิตของเธอมาไว้ที่ร่างกาย เอาแล้ว มา ดูเลยดูช่วงล่างเลยดูช่วงล่าง นิ้งมาแล้ว อารมณ์เหมือนหนัง

ยืนกลาง ไปแล้วไปซะแล้วไปด้วยกันซะแล้ว

อยู่
โอเคเรียบร้อยขอบคุณมาก